คือการซื้อขายของเนี่ยนะครับมันเป็นคดีแพ่งอยู่แล้ว
ถ้าจะสรุปตรงนี้เอาเฉพาะคดีแพ่งนะ
ก็คือฝั่งนั้นฝั่งนี้ยืนยันว่าเขาเอาของไป
ค้างเงินสองล้านสองมีหลักฐาน ค่ะ
แต่ฝั่งนั้นเขาบอกเขาขอจ่ายจบแค่สองแสน
และให้เงินมาแล้วเรารับเงินมาแล้ว
แต่ว่าในบันทึกที่ไปลงที่สถานีตำรวจเนี่ย
บอกว่ารับสองแสนและจะดำเนินการต่อ
ฝั่งนั้นเขาก็เลยไม่พอใจเขาบอกมันต้องจบที่สองแสน
จะขอให้แก้บันทึก ขู่พี่ว่าต้องมาแก้บันทึกประจำวันให้ได้
ซึ่งพี่พี่คิดว่าพี่จะยืนยัน
จะไปฟ้องแพ่งไงจะมาจ้างทนายฟ้องแพ่งก็ให้มาดำเนินการต่อไป
ก็คือไม่ยอมพี่ก็จะยืนยันว่าก็จะเอาให้ครบค่ะ
แต่มันบอกว่าต้องจบถ้าไม่จบจะมาเอาเงินสองแสนคืนมาขู่ลูกน้องพี่
แล้วพี่เป็นคนไทยเขาเป็นคนกัมพูชา
เอามาขอมาคืนพี่สิก็จะได้จบถูกไหมคะ

เกิดไม่ไปแก้บรรทงบันทึกอะไรให้เขาเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ตามกฎหมายทำไมคุณไม่ยืนอยู่ในกฎหมายไทยล่ะ
ฟ้องแพ่งเนี่ยพี่จะฟ้องแพ่งเนี่ยดำเนินการต่อไปเนี่ย
ลงบันทึกประจำวันตำรวจก็รับทราบแล้วว่าเขาเป็นหนี้พี่เนี่ยถูกไหม
พี่ก็ต้องไปเซ็นสิพี่เป็นเจ้าของโกดังถูกไหมคะ
พี่ยืนยันตัวเองได้เนี่ยแล้วทีนี้ทำไมอะ
ทำไมถึงต้องไปบอกว่าถ้าไม่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมสองแสน
สรุปแล้วก็ไม่ได้ทั้งทั้งหมดเลยเป็นนักเลงมาจากไหนถึงมากล้าขู่คนไทย
หรือคิดว่าไอ้นี่เป็นเจ้าของโกดัง อันนี้เป็นคนเชียงใหม่ อ่า
ค่ะ ไทยใหญ่ค่ะ หนูคนไทยหนูจดทะเบียนถูกต้องหมด เป็นไทยใหญ่
อืมหนูเสียภาษีสัมภากรถูกต้องหมดทั้งโกดังกี่โกดังอืม
แต่คุณมีใบประกอบการการค้าไหมถ้าจะเอาเล่นตามกฎหมายจริง
กัมพูชาข้ามมามีสิทธิ์ค้าขายของไหม ใช่ ยืนยันว่าคดีเนี้ย
ถึงไม่ให้ฉันฟ้องล่ะ ฉันเตรียมฟ้องอยู่แล้วน่ะ จะ
แล้วไปขู่ฉันทำไม คนข่มขู่คุณอะกลัวแล้วทีเนี้ยเอ้า
คดีแพ่งก็ฟ้องตามแพ่งก็ตามตามกฎหมายถ้าคุณมาเหยียบย่ำกฎหมายไทย
คุณมาทำไมอะขอขอระบายในทีวีแล้วตอนนี้
เอายังไงก็เอากันเพราะว่าถ้าจะอยู่จะตายยังไม่รู้เลย
ตอนนี้จะโดนอุ้มหรือวันไหนยังไม่รู้เลยมันกล้ามาขู่พี่ที่หน้าโกดัง
จกตัวพี่ออกมาที่จะไปที่โรงพักไปแก้ประจำวันตัวนี้ใหม่
ว่ามันใช้หนี้หมดแล้ว อย่าขี้โกงคนไทย ใจดีขนาดไหน
ปั้นให้คุณขายในโรงเกลือทุกคนด้วยตอนนี้พี่โมโหแล้ว อ่า
พี่ขึ้นแล้วตอนเนี้ยถ้ามึงอุ้มกูไปกูไม่ว่าอะไร
เอาศพกูไปคืนโรงพยาบาลขอนแก่นด้วยกูมอบร่างกายไปแล้ว
แต่นี่กูคือเจ้าของหนังอีกกี่เจ้า ยังไม่จ่ายอีกกี่เจ้า
ยายมีสิบกว่าเจ้าค่ะ สิบกว่าเจ้า กูจะบอกให้ว่าอีนี่มันจะกินยาตาย
แบบเนี้ยเหรอเคสเคสแบบนี้อีกสิบกว่าเจ้าเลย เป็นเงินเท่าไหร่ ใช่ โกดังของหนูอะ
ไปดูได้เลย รวมรวมแล้วเท่าไหร่เนี่ยสิบกว่าเจ้าเนี่ย
อย่างเคสเนี้ยสองล้านสอง มันมีเจ้านี้ บางคนเขาก็ทยอยจ่ายอยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้เขายังทยอยจ่าย แต่เขาก็ไม่ได้มาเหิมเกิมกับเราทยอยจ่าย
เดือนละพันเรายังเอาเลย แต่อันนี้อีกเคสเนี้ยมึงนักเลงมาจากไหน ไม่เหมือน
มึงบอกว่ากูรู้กฎหมายมีนักกฎหมายอยู่หลังกูมาสู้กัน
กูจะฟ้องแพ่งอยู่แล้วบอกอย่างนี้เอาขอหยาบอย่างนี้เลย
เพราะแม่เป็นแม่ค้าแล้วทีนี้ ถ้ามึงรู้กฎหมายไทยอะ
บอกตรงตรงเอามาคืนซะสินค้าทั้งหมดทุกคนในโรงเกลือเอามาคืน
ถ้าไม่เอามาคืนกูติดคุกกูก็จะยอมกูก็จะสู้อย่างนี้แหละ
ถ้ายังไม่ตายก่อนนะ ถ้าไม่มีเงินให้ต้องเอาของมาคืน
เอามาคืนทุกคน มีสิทธิ์ไหมคะเอาความยุติธรรมอะ
ไม่ต้องเอากฎหมายมาฟ้องพงฟ้องแพ่งกันหรอก
แล้วฟ้องไปแล้วไปสืบทรัพย์ยังไงถ้าคดีคณะ คดีคณะสืบทรัพย์ยังไง เออ
บ้านมันอยู่กัมพูชาหนูจะไปยึดอะไรได้

ทีนี้เราทำธุรกิจเกี่ยวกับการขายสินค้าพวกนี้ใช่ไหมครับ
เราเป็นผู้ประกอบการแล้วเวลาเราส่งสินค้าให้ใครเนี่ย

ว่าคนที่เขารับของไปเนี่ยเขามีศักยภาพในการจ่ายไหม

ส่วนเมื่อเขาเอาของเราไปแล้วแล้วเขาไม่จ่าย
เราก็ต้องใช้สิทธิ์ทางศาลในทางแพ่งไปฟ้องสารแพ่งเอา
ไม่ต้องมาทะเลาะกันไม่ต้องมาขู่กัน
มีอันนี้เอาของไปก็จ่ายมา
ถ้าไม่จ่ายก็สารอาจจะสั่งให้ชำระหนี้

แต่ไม่ควรมาทะเลาะกันในลักษณะที่เป็นการขู่แบบนี้
ชาวกัมพูชาแต่ว่าเราก็ฟ้องฟ้องเขาตามกฎหมายไทยนี่แหละ

ต้องไปดูด้วยว่าเขามีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยด้วยไหม
อันนี้แหละครับคือสิ่งที่ทางนี้เขาบอกว่ามันก็ไม่แฟร์
แฟร์ค่ะหนูขอของคืนค่ะแล้วก็ไม่ต้องค้ากันอีก
แล้วจะบังคับเขาเขายังไงถ้า มันเขาเขาไปเช้าเย็นกลับด้วยใช่ไหม

ซึ่งอันนี้ทางผู้ประกอบการจะต้องดูความเสี่ยงภัย

ในผู้ประกอบการหลายรายเขาจะมีการทำสัญญาระหว่าง
ที่เขมรด้วยแล้วก็ที่ไทยด้วยอันนี้ก็มี
อันนี้เราจะต้องระมัดระวัง
แต่อย่างไรก็ตามนะครับไอ้เรื่องการขายสินค้าพวกนี้เนี่ย
ประเด็นหลักเลยก็คือทำไมเวลาที่มีการไปทวงถาม

มันควรใช้เป็นเอกสารส่งไปไหมถ้าเขาไม่จ่ายมาเนี่ย
ใช้สิทธิ์ทางศาลในการทำเอกสารยื่น
เรียกมาที่ศาลหรือหาคนกลางในการไกล่เกลี่ยมูลหนี้
จะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่าครั้งนี้ไม่พอใจทางนู้นไม่พอใจ
มีการข่มขู่กันเพราะมันจะอยู่กันลำบาก

ค่ะรู้แล้วว่าลำบากรู้ว่ามันปลอดภัย

กลัวอย่างเดียวไม่ปลอดภัย
กลัวอย่างเดียวไม่ปลอดภัยเงินไม่ได้ซีเรียสแล้วตอนนี้

แต่อย่ามาข่มเราสิเป็นหนี้เราเอามาให้เราสิ

คุยกันไม่ได้เลยเหรอเขาไม่ไม่อยากคุยกับเขาเลยเหรอว่า
หรือทางฝั่งเขาเขาติดต่อมาไหมว่ามานั่งคุยกันดี
เราก็มีคนกัมพูชาที่รู้จักเราเยอะแยะ

จำไว้นะคะแม่ค้าคนจีนแม่ค้าแขก

โรงเกลือจำเคล็ดป้าไว้ เจ้าของโกดังทุกคนฝากไว้
เดี๋ยวนะมีแม่ค้าจีนมาปล่อยของโรงเกลือด้วยเหรอ มีค่ะ
คือถ้าฟังจากพี่สาเนี่ยนั่นเท่ากับว่า
เอาละตอนนี้เขายืนยันว่าเขาไม่สองแสนจบ
เขาต้องการเงินคืนหรือสินค้าคืน

เราฟ้องไปเราก็สามารถมีสภาพบังคับได้

เราฟ้องประเทศไทยเราจะไปบังคับประเทศเขามันเป็นไปไม่ได้
ใช่จะพาไปนายไปเอาลูกปืนนี้

ถ้าถึงชนะแล้วจะพากันไปเอาลูกปืนเขากลับมานี่

นอกจากทำบันทึกอะไรพวกนี้เนี่ย โอ้เดี๋ยว

เอาพี่ไปโพสต์เฟซบุ๊คของเขาเองเลย

เอาเป็นว่าคดีนี้ก็เดี๋ยวต้องฝาก

โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยที่เขาว่าเขากังวลกันอยู่ใช่ไหม

ในเรื่อง คือเวลาเวลาที่เรามีปัญหา
เรื่องของการซื้อขายสินค้ากันในชายแดน

การบังคับชำระหนี้ก็ต้องไปฟ้องศาลเอา

น่าจะมีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองต้องไปดูไหม
เขาพูดผ่านทีวีเลยนะว่ามีต่างชาติค้าขาย
ซึ่งตามกฎหมายมันค้าขายไม่ได้นะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป